สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด

ทำไมอะ อ๋อเป็นสีประจำตัวพวกพี่อยู่แล้วลูก หนูใส่สีต่างจากทุกคน
สีอะไรคะ สีดำด้วยเหรอคะจริงเหรอทำไมล่ะ ไม่ต้องแปลกสีดำ

อะ คำถามที่พี่มดถามหนูเมื่อกี้

ใช่ จริงว่าสรุปแล้วแต่วันนี้ทิศทางไปในทางที่ดี
วันนี้คุณหนุ่มคุณก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์
ป่าเสรีแล้วก็หมอชนนานแล้ว

คือก็เป็นไปตามกติกาที่ได้มีการกำหนดไว้นะครับ
คือการจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรคนะครับโดยที่มีพรรคที่เป็นแกนนำอันดับหนึ่งก็คือเป็นฝั่งของก้าวไกล
ซึ่งมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนะครับแล้วก็ตามด้วยก้าวไกลก็คือเป็นไปตามนโยบายเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางฝั่งของเพื่อไทยเองนะฮะหรือทางฝั่งของทางคุณเสรีเองเสรีพิสุทธิ์เอง
ก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางสวบางท่าน บอกว่าอยาก ให้ช่วยกันแบบโหวตให้กับทางพิธาด้วย อืม อ๋อ

คุณหมอสุนัทก็บอกว่าจริงก็ไม่ต้องไปมองเรื่องของศิลปินหรอก
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรฮะ
มันเป็นขั้วคนละขั้วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเขาอืม

เพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าให้เขายกให้เขายกมันเป็นการกดดันเขามากไป

คำถามที่ว่าครั้งแรกถ้าเสนอชื่อคุณพิธาไปปุ๊บ

อกาสที่จะมีเสนอครั้งที่สองได้นะฮะ

ใช้ได้คือจะโหวตกี่ครั้งก็ได้

ไม่ใช่คือวันนี้เท่าที่ฟังคุณหมอมา
คุณหมอบอกว่าจริงในการโหวตคุณพิธาเนี่ย
ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ย
ก็คืออาจจะต้องแบบ เปลี่ยน เปลี่ยนคน เปลี่ยน คน
แต่วันนี้คุณวิศนุเขาก็บอกว่าได้นะ

เพราะจริงแล้ววันนี้ที่ฟังทางคุณหมอชนน่านบอกว่า
จริงแล้วคือ ไม่ได้

ใช่คืออาจจะต้องหาแคนดิเดตนายกคนต่อไปในการที่ให้โหวต

นายกคือจะก็คือต้องจะเป็นคือคนที่มีชื่อ

ใช่ต้องเป็นคนที่ที่ได้รับการเสนอชื่อไปแล้ว
ตอนนี้ก็เลยก็เลยยังงงสับสนอยู่
เพราะบางคนก็บอกว่าได้สามารถเสนอคุณพิธาเนี่ยซ้ำได้

เออแต่ในมุมของของคุณหมอสุนัขบอกว่านี่
แกบอกว่า ไม่ ได้ผมก็ ยังงงอยู่ไม่ ได้แต่วันนี้
คือหลังจากที่เสร็จตรงนี้ปุ๊บ อาจารย์วิศนุเขาออกมาพูดได้
ว่ากลับมาโหวตซ้ำได้ไหมได้
คุณวิศนุเขาบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหา
ไม่น่า ไม่น่าจะเป็นปัญหา
แปลว่าอาจจะยังไม่แน่

อาจารย์วิศนุจริงเขาเป็นคนที่แม่นกฎหมาย

ใช่เขาก็เป็นรองนายกฝ่ายกฎหมาย
แต่คำว่าไม่น่าก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาฟันทงไหมว่าได้เลย
บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหา
แปลว่า เอออาจจะไม่แน่ ก็ไม่แน่
อย่างแรกโจทย์วันนี้คือเอาสวให้ได้หกสิบหกก่อน

สาม เพราะตอนนี้อย่างเดียวเลยเพราะภูมิใจ อ่าใช่อ๋อไม่
ไม่จริงตอนนี้ต้องลดลงมาเหลือห้าสิบกว่าแล้วค่ะ
เพราะว่ามีเก้าสวที่เขาออกมาแสดงจุดยืนแล้วว่า

ให้แปลว่านะตอนนี้ถ้าเอาที่เมื่อเช้านี้เขาแถลงจัดตั้ง
รัฐบาลร่วมกันแปดพรรคการเมืองใช่ไหมคะเอากราฟิกขึ้นมาอีกทีได้ไหมคะ
ถ้าแปดพักการเมืองรวมกันจริงๆเนี่ยรัฐบาลชุดนี้จะมีเสียงประมาณสามร้อยสิบสามเสียงถูกไหมคะ
วกกับสวอีกสิบเอ็ดคนก็จะเป็นสามร้อยยี่สิบสี่เสียง
แปลว่าสาม สอง สี่ใช่ไหมคะก็คือหาดอีกแค่
ห้าสิบสอง ห้าสิบสองเองเหรอ

ตามกฎหมายที่บอกว่าต้องเป็นหนึ่งในสามของสวล่ะ
นี่ไงคือคือถ้าขาดเสียงสวอีกห้าสิบสองเสียง

อันนั้นคือเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภารวมทั้งหมด
ถ้าได้สามร้อยเจ็ดสิบหกคือยังไงก็โหวตนายกได้แน่นอนอยู่แล้ว
เท่ากับว่าตอนเนี้ย พรรคร่วม รัฐบาลอะเออ คน ลุ้นยิ่งกว่า หวยอีก

ก็เสนอแนวทางว่าไปเดินสายหาเสียงกับสวอีกรอบนึง

ซึ่งเรื่องนี้วันนี้ที่เขาแถลงจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันแปดพัก
เขาบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นอีกหนึ่งวาระที่เขาจะมีการนัดประชุมพูดคุยกันอีก

แต่ถ้าสมมุติว่าตกลงกันไม่ได้ ก็จะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วหาทางออกร่วมกัน
ที่เขามีการไปแถลงข่าวกันนะคะสิบโมง
นี่ค่ะถามว่าแปดพักการเมืองที่ร่วมตอนแรกบอกมีหกแล้วตอนนี้เพิ่มมาเป็นแปดใช่ไหมคะ
มีพักอะไรบ้างอันแน่นอนนำโดยก้าวไกลตามมาด้วยเพื่อไทยนะคะ
แล้วก็มีพักไทยสร้างไทย พักประชาชาติ พักเสรีรวมไทย พักเป็นธรรม พักพลังสังคมใหม่
กับเพื่อไทยรวมพลังคือสองพักที่เพิ่มเข้ามา
จริงพลังสังคมใหม่เนี่ยเขาตอบรับมาตั้งแต่เมื่อวานและที่ไปกินข้าวที่เชมิลิน
ส่วนเช้าวันนี้ที่เพิ่มมาอีกที่หนึ่งก็คือเพื่อไทยรวมพลังที่เขาได้สสเขต
สองที่นั่งที่อุบลราชธานี
ใช่ค่ะเท่ากับว่าวันนี้คุณทิมเขาก็แถลงข่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มบอกว่า
วันนี้คือการจับมือร่วมกันแสดงพลังจัดตั้งรัฐบาล เป็นรัฐบาลของประชาชน
ขอบคุณทุกเสียงประชาชนที่โหวตให้กับทุกพรรคร่วมรัฐบาล ที่เขากำลังจะตั้งเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเสียงประชาชนทุกเสียงก็คือเสียงแห่งความหวังเป็นเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง
และรัฐบาลชุดใหม่จะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ต่ออำนาจของประชาชน
เขาประกาศเงื่อนไขการจัดตั้งรัฐบาลประชาชนร่วมกันเอาไว้สามข้อด้วยกันนะคะ
ข้อแรกก็คือทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกคนที่
คือทุกคนเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าเสนอชื่อแคนดิเดตก็คือคุณทิม
เพื่อแสดงถึงแนวร่วมในการทำงานร่วมกันและวาระร่วมของทุกพรรค

ทุกพักจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเพื่อที่จะสามารถเข้าไปทำงาน ต่อจากรัฐบาลรักษาการปัจจุบันได้แบบไร้รอยต่อ
เพื่อที่จะสามารถแก้ปัญหาแล้วก็ทำงานได้อย่างทันที
ประเด็นอ่อนไหวประเด็นเห็นต่างมันจะถูกบรรยัติเอาไว้ในนี้ทั้งหมด
ซึ่งประเด็นที่ทุกคนถามและห่วงใยเพื่อไทยจะมีคำตอบให้วันนั้น ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ซึ่งคุณทิมก็บอกด้วยนะคะว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย
ก็ยืนยันแล้วว่าจะไม่มีพลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติแน่
ลองไปฟังเสียงคุณทิมพูดเรื่องประเด็นหนึ่งหนึ่งสองกันหน่อยดีไหมคะ
ขอคุณประวิตรก่อนครับ ทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลมีจุดยืนเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างไรนะฮะเพราะว่าทางพรรคก้าวไกลเป็นพรรคเดียวที่บอกว่าเราอาจจะแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คำถามที่สองนะครับ และคิดอย่างไรกับจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยที่แถลงออกมาเมื่อวาน
ครับสำหรับเรื่องนี้ผมก็คิดว่าตอนก่อนเลือกตั้งนะครับ
ก็ยังมีการดีเบตมีการพูดคุยเรื่องนี้เยอะแล้วนะครับ
แต่ละชาติผมก็คิดว่ามีความชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับจุดยืนมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าทุกพักผมเชื่อว่าเขาก็ได้ชี้แจงของจุดยืนร่วมไปแล้วนะครับ
อันที่สองก็คือจุดยืนของทางพรรคภูมิใจไทยก็คงจะต้องเป็นเป็นเรื่องของทางพรรคภูมิใจไทยครับ
ทางพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคร่วมทั้งแปดพรรคที่อยู่ตรงนี้ก็มีจุดยืนในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็มีความชัดเจนนะครับมีเอกภาพแล้วก็มีความคืบหน้าเป็นที่น่าพอใจครับ

ไม่มีความห่วงใยครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรากำลังจัดทำทั้งเรื่องของคณะกรรมการที่จะใช้เจรจาการเข้าร่วมรัฐบาลอันที่หนึ่ง
อันที่สองก็คือคณะที่จะมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีทีมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะมาปรึกษาหารือพูดคุยกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอรายละเอียดจากวันที่ ยี่สิบสอง เลยครับ

ต้องรอฟังเพราะว่าเขาจะตอบทุกประเด็นเลย
แล้วก็มีประเด็นเรื่องนโยบายเงินดิจิทัลของเพื่อไทย

บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูแหละเรื่องนโยบายเรื่องงบประมาณแล้วก็คนทำงานเป็นยังไง
เอาเป็นว่า ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้รอติดตามฟังก็แล้วกัน

คุณทีมบอกใจเย็นยี่สิบสองก่อนเนาะอย่าเพิ่ง
โอ้โหแต่ละคนบอกตอนนี้แบ่งกระทรวงกัน
ก็ต้องรอกรกตรับรองก่อนเนอะ
ตอนนี้กรกตรับรองน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เร็วนี้แล้ว
ใช่ค่ะเว้นเขตเดียวคือเขต
นครปฐม หน่วยที่สิบเขตที่หนึ่งเพราะว่าพอดีเจอพายุ ถูกต้อง
ที่แบบเต็นต์แบบพังพินาศหมดเลย

ก็มีแค่มีแค่พื้นที่ตรงนั้นนี่แหละ
ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าว่าจะอย่างไรต่อดี
นี่แหละเขาบอกการเมืองช่วงนี้ทุกคนบอกละสายตาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งกว่าดูบอลอีก
ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไปตอนไหน

เรื่องของคุณจำคุณปรินาไกรคุบได้ไหมฮะ

จริงแล้ววันนี้คุณทวีไกรคุ

คุณพ่อของคุณปรินาเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีเป็นอดีตสส ค่ะ

เดี๋ยวกลับมาเล่าฮะ กลับมา เอาละ เอาละเอาละ

จริงแล้วเราจำได้คุณทวีไกรคุบ
เขาก็จะมีแบบว่าขับรถแบบว่า

อีกครั้งหนึ่งแล้วบริเวณแถวเทศบาลเมืองราชบุรี

เขาต้องไปดูรถทะเบียนรถกันก่อนแล้วกัน

แปดเก้าศูนย์หกปัตตานีว่ะ

รถของเขาปัตตานีไปชนกับรถเอ่อเบนซ์ของเขา

คือเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงเหมือนกัน

ซึ่งคุณทวีเนี่ย อ๋อคุณทวีขับรถ ขาว เฮ้ยไม่ใช่มดดำนี่ไง ขับรถคันนี้
ไปชนเบนท์ ไปชนเบนซ์คุณทวีขับคันนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่
เออแต่ไปชนเบนซ์ ไปชนเบนซ์คุณทวีเป็นรถเป็นรถคันนั้นไอ้นิสสัน อ้าว ใช่อ่าสรุปว่าคุณทวีเป็นคนขับชนอีกเหมือนเดิม ปัตตานีทะเบียนปัตตานี เออเป็นคนขับชน นะเขาก็บอกว่าตนเองเนี่ยก็มาทางเลนกลางแล้วก็เห็นรถเก๋งสีขาวเนี่ยกับรถตรงจุด
กลับรถก็เลยชิดซ้ายไปแล้วแต่พอตอนขับมาจู่ๆรถเก๋งคันนั้นน่ะก็หักขวาขึ้น มา จนหน้ารถเก๋งเนี่ยเข้าไปเฉี่ยวด้านด้านท้ายของรถตนเองเข้าตรง อืม
น่ะบุบเลยเห็นไหม บุบเลยฮะตอนแรกก็ไม่ทราบเป็นใคร

เป็นคุณทวีเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเชิญคุณทวีเนี่ย
มาพูดคุยตกลงกับทางประกันรถของคู่กรณีที่สพเมืองราชบุรีนะฮะ
เรื่องว่าจะชดเชยชดใช้เขายังไง นะย้อนกลับไปจริงจริงแล้วเนี่ย
ปีหกสองเนี่ยคุณทวีเคยเกิดอุบัติเหตุ รถส่วนตัว
ชนท้ายเข้ากับรถยนต์คันหนึ่งอยู่แล้วตอนนั้นตรงพุทธมนตรสายห้าหรือเปล่า
ใช่ไหมก็ในระหว่างที่คุณทวีเนี่ยกำลังเดินทางมาที่สภา
ตอนนั้นผู้สื่อข่าวถามคุณปรินาไกรคุบว่าทำไมไม่หาคนขับรถให้พ่อ
พ่อมีอายุมากแล้วทำไมพ่อยังชอบขับรถระยะไกลอยู่อะไรอย่างนี้
คำตอบตอนนั้นคือตัวคุณทวีเองเขาก็ไม่ยอมมีคนขับรถ
ซึ่งอันนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วคุณทวีก็ไม่ชอบมีคนขับรถ
นะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรซึ่งจริงแล้วเนี่ยท่านก็อายุมากแล้ว
เหตุการณ์ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยลูกหลานก็เป็นห่วงไหม
ก็เป็นห่วงนั่นแหละตัวเราเองหมายถึงคุณเอ๋นะฮะ
คุณเอ๋เองก็เคยกราบขอร้องไม่ให้ท่านขับรถคนเดียวตามลำพังหลายครั้งแล้ว
บอกให้ลูกน้องคนสนิทของท่านเนี่ยขอร้องแล้ว
เขาก็ไม่ยอมอะเขาชอบไปไหนมาไหนคนเดียวอะ อืม
โดยท่านให้เหตุผลว่าท่านขับได้ แต่จริงจริงอะ
คุณเอ๋บอกว่าท่านขับไม่ได้ เอ๋บอกว่าพ่อขับไม่ได้ อ่า

ถ้าเขาขับรถเขาเสียหายถูกชนเสียหายทำไมไม่แจ้งความล่ะ ทำไมไม่แจ้งความล่ะ
อยู่เฉยทำไมหรือไม่ออกบอกผมจะได้มาดูชนตรงไหนยังไงกัน
แล้วเรียกตำรวจมาดูในที่เกิดเหตุกัน และผมไม่รู้จริงๆ
มาบอกผมบอกหน้าตาเฉยว่าชนตอนไหนไม่ทราบ
ก็มันไม่ทราบจริงอะนะ
ถ้าทราบมาผมจะไปนั่นทำไม นะ
ก็ลงมาคุยกันอะไรกันนะครับ
คุณมดดำช่วยคุณช่วยอธิบายผมฟังผมไม่เข้าใจเนี่ย
ผมไม่เข้าใจจริงผมงง เขาก็บอกเขาขอความเป็นธรรมให้กับเขาด้วยไง
จะได้ชดใช้นี่คุณมาบอก
บอกแบบ เอาอะไรข่าวเขาลงไปบอกไหม อ้าวแล้วทำไม เขาบอกว่าบอก ไปไปสอนออะ
บอก ไหมล่ะ ก็ให้ประกันมาเคลียร์ เอาแล้วทำไม คุณทำไมทำไมคุณทวีถึงบอกว่าไม่มาบอกเขา ก็
เขาบอกแล้วเขาก็บอกว่าคุณไม่รู้แล้วแล้วทางฝั่งคู่เนี่ยบอกว่า
คุณจะไม่รู้ได้ยังไงว่าคุณชนตอนไหนคุณทวีเลยตอบกลับว่าก็ผมไม่รู้จริง
ว่าไปชนตอนไหน ว่าชนตอนไหนตอนที่ชนปุ๊บคุณต้องรีบมาบอกเลย
คือเขาบอกเขาไม่รู้ว่าไปชนตอนไหนทำไมไม่มาบอกเขา
ก็เขาขอความเป็นธรรมคุณทวีขอความเป็นธรรม
แต่คุณทวีเนี่ยคุณเอ๋ก็เคยพูดเลยว่าเขาพยายามนะหาคนขับรถให้พ่อเขาไม่ยอม

พ่อเขาอยู่หลังนึงคุณเอ๋ก็อยู่หลังอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ
แต่มันต้องมีทางออกค่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบอะก็บอกแล้วแต่ว่าพ่อไม่ฟัง
ก็เลยปล่อยให้พ่อ ขับอันนี้มันก็อันนี้มันก็ไม่ได้ นะ เหมือน คุณเอ๋บอกเคย จะเอารถไป ซ่อนเลยนะ
ใช่คุณเอ๋เขาพยายามหลายครั้งแล้วอันนี้ก็ต้องอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับ
คือนางพยายามแล้วพยายามหลายครั้งแล้ว

คือเวลาคนเหมือนกับเด็กเวลาเราเคย
เคยแบบ feel แบบเด็กแล้วขโมยรถพ่อรถแม่ไปขับไหมอะไรอย่างนั้นอะ
ไปได้ไหมวะ เป็นไปได้ไหมทำไมมอง

ผมยังทำความเข้าใจกับเมื่อกี้ที่ทางคุณทวีบอกอยู่ผมยังงง

ไม่แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทวีถึงขั้นไม่รู้ว่าขับรถไปชนคนอื่นตอนไหนอะ

เอาอย่างนี้มาให้คุณทวีไปสอบใบขับขี่อีกรอบนึง
ถ้าเขาสอบผ่านอะ

ไม่หรอกอันนี้แบบว่า แปดสิบสามต้องได้ตลอดชีวิตมาแล้ว
มันไม่ได้แล้วไงก็เธอดูเธอดูอายุเขาด้วยไง
ต้องถูกตัดแต้มไปวันนี้ต้องถูกตัดแต้มหนึ่งมันมีสิบสองแต้ม ไม่หรอกอันเนี้ย

คือมันเป็นอันตรายทั้งกับคน กับคุณทวีด้วย

ถูกเพราะตอนนี้มีเต็มสิบสองใช่ไหม
ถ้าขับโดยประมาทนี้ก็ตัดหนึ่งสองแต้มอยู่แล้วไง

อันนี้มันเป็นระบบด้วยหลัก สมมุติลูกบอกแล้วพ่อไม่ฟัง

ใช่ไหมล่ะเพราะอะไรกฎหมายเขามีใบขับขี่ไหมเขาก็มีทุกอย่างเขามีแต่ก็หลังจากนี้ปุ๊บ
ระบบตัดแต้มมันเข้ามาแล้วก็ต้องเอาระบบตัดแต้มมาตัดแต้มเขาว่าห้ามขับรถ
ไม่รู้ว่าเขาไม่เหลือแต้มแล้วเพราะเขาชนมาหลายรอบแล้วไง

ก็ตัดย้อนหลังไปเลยมันมันหลายรอบแล้ว

แม่แล้วอันนี้มันแค่เฉียวชนนะถ้าเกิดมันหนักกว่านั้นล่ะ
ใช่วันนี้เราเป็นห่วงทั้งครอบครัวคุณทวีตัวคุณทวีและผู้เสียหาย
ไม่แต่ก็มันว่ามันต้องมันต้องมีทางออกที่ที่มันแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้
ทางลูกเขาอะนะก็บอกเขาพยายามขอร้องพ่อเขาแล้ว
พ่ออย่าขับรถตามลำพังนะบอกพ่อไปหลายครั้งแล้ว
บอกให้ลุกหรือเอาง่ายเอาคนสนิทติดตามขึ้นไปหน่อยไหม
ไม่งั้นก็เอารถพ่อไปซ่อนอย่างที่คุณปรินาจะทำก็ได้นะ
ก็เอาให้พ่อไม่ต้องมีรถอยู่ที่บ้านเลยอะ อืม มันก็ต้องวิธีนั้นแล้วอะ
บางทีมันก็เป็นปัญหาครอบครัวเขาอะเนาะอันนี้เราพูดจากแปลกใจ
แต่คราวนี้คือปัญหาส่วนรวมคือจะแก้ยังไง
นั่นแหละแต่ถ้ามันมันก็ต้องแก้ที่ครอบครัวทั้งนั้นครอบครัวก็ต้องช่วยกันใช้คำนี้แล้ว
นี่ไงเขาบอกว่าทุกครั้งที่ไปบอกพ่อพ่อไม่ยอม
ลูกก็จะบอกว่าพ่อพ่อหยุดขับได้แล้วพ่อขับไม่ได้
เขาบอกว่าพ่อยังขับได้อยู่ลูกเขายังเป็นคนตอบเองว่า
พ่อท่านขับรถไม่ได้แล้ว

โอเค ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีของลุกน้องชายของคุณใบเตย
คือก่อนหน้านี้คือลุกเองเนี่ยเขาก็มีแฟน
ซึ่งแฟนเขาชื่อคุณภูมิภูชิตบุญโท

ยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะได้มีการลงภาพเป็นภาพที่คุณลุกกับคุณใบเตยเนี่ยร้องไห้กับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งกำลังนอนเหมือนกับได้รับบาดเจ็บอยู่นะฮะค่ะคนนั้นแหละครับเนี่ยฮะคนนี้ก็คือคุณภูมินะฮะ
คุณภูมิภูชิตเนี่ยนะฮะเป็นแฟนของลุกนะครับคือตอนแรกเลยเนี่ยทุกคนก็ยังไม่งงไม่ไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้นก็งงๆว่าอ้าวหรือพี่เขาล้มแล้วหัวฟาดพื้นเอง

แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นรักษาตัวมาสิบห้าวันคุณภูมิเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ จากตอนแรกเนี่ยมีการเลือดออกในสมองนะครับแล้วก็คือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา ล่าสุดเนี่ยเสียชีวิตเรียบร้อยคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางฝั่งของตำรวจเองนะครับเขาบอกว่า ล่าสุดนะฮะเขาพอืม บรถ

ผู้ต้องหาในคดีนี้นะฮะ ก็คือจากเดิมเนี่ยคือข้อหาคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายกลายมาเป็นข้อหาตามมาตราสองเก้าหนึ่งครับก็คือกระทำการโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องโทษระหว่างจำคุกนะฮะไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท รวมทั้งข้อหาชนแล้วหนีซึ่งมีโทษจำคุกสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งหมื่น หนึ่ง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำ
ด้วยนะว่าจริงๆแล้วนะคนขับรถคันดังกล่าวเนี่ย ก็คือคนเดียวที่เป็นผู้ครอบครองรถคือเขาไปเช็คทะเบียนแล้ว ผู้ครอบครองรถกับทางฝั่งของเจ้าของรถเนี่ยเขาสืบมาแล้วว่าเป็นคนเดียวกันเป็นชายชาวอุทัยธานี ออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองหากเจ้าของรถดังกล่าวไม่มาพบออกหมายจับเลย เนี่ยอืม อืม อืม คันนี้ นะฮะ ก็รีบไปพบเจ้าหน้าที่ซะนะคะก็ต้องรับผิดชอบอะ เออ อืม อืม ก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าตอนนี้เขา ตายแล้วนะ อืม เสียชีวิตเลย

ยงแมวร้อง นั่นผู้ก่อเหตุเห็นไหม ไปดูก่อน แล้วที่เกิดขึ้นที่

ล้นเห็นไหมน่ะหัวโล้น เอาเสียง ไอ้น้ำ ไม่เอาเห็นไหม ไม่เอาเนี่ย ศีลห้าไม่มีอยู่จริงเนาะหนึ่งห้าม
เนี่ย ถ้าเขากิน นี่คือ น่ะฆ่าอยู่น่ะ
คือเรื่องนี้นะฮะเป็นที่คนพูดว่า
เจอซากแมวที่เผาแล้วนะ

เริ่มจากที่ผู้สื่อข่าวเขาได้รับการประสาน
ว่ามีพระลูกวัดวัดไตรระสรณคม
จังหวัดฉะเชิงเศร้าหรือพระคิม

สาธุสาธุสาธุขอรับเลี้ยง

เป็นเป็นกับเป็นคนที่อยากจะเลี้ยงแมว

เนี่ยเขายินดีนะปรากฏเขาติดต่อ
ไปที่วอชด็อกถูกอ่าวอชด็อกก็บอกมีแมว

โยมโยมอัตมาบอกเลยนะเอาแมวกลับไปเถอะ
แมวอยู่ที่นี่นะ ตายหมด ตาย
ขึ้นเขาก็เลยพยายามแบบไปหา
สืบหาพระที่อยู่ข้างกุฏิบอกเอานี่โยมไปดูที่หลังกุฏิแล้วกัน
เดี๋ยวโยมจะรู้เอง เขาก็ไปดูปรากฏ ช็อกเลย
เขาก็ไปเรียกตำรวจมานะฮะช่วยกันดูปรากฏว่าไปเจอซากแมวที่เผาแล้วเนี่ย
ตายกันเกลื่อนอยู่ หกสิบเจ็ดสิบตัว เนี่ยครับ
คือพระเป็นอะไรก็ไม่รู้เนอะซึ่งในกุฏิอะเขาไปดูปุ๊บมีอาหารแมวคุณหนุ่ม
มีกรงแมวแต่ที่น่าตกใจคือจุดผิดสังเกตคือมันมีรอยเลือดเต็มพื้นกุฏิเลย
อุ้ย ตกใจอีกแล้ว ตกใจ โอ้ตายเดี๋ยวนี้เธอสัมภาษณ์ทางการเมืองเธอตกใจง่ายขึ้นเนาะ
ใจคุณด้วยตัดใจคุณนะ ตายแล้วหนุ่มเนาะเดี๋ยวนี้นะนะแล้วก็มีจีวร นี่นี่นี่เลือดเลือด
เต็มเลยอะ แล้วก็มีรอยเลือดเต็มไปหมดแล้วก็พบอุปกรณ์ที่คาดว่าน่าจะใช้ในการทรมานแมวทั้งเข็ม
เข็มก็เจอไม้ที่เปื้อนคราบเลือดก็เจอส่วนพระลูกวัดบอกว่า อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญ
อืมนี่คืออะไร อ๋อเข็มศักดิ์ เข็มศักดิ์ อ่า คือเขาบอกว่าพระลูกวัด
ซึ่งอยู่ข้างกันเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงแมวมันร้อง
ท่านก็เลยแอบดูตามรูก็ปรากฏว่าเห็นพระคิมเนี่ยนะฮะตอนนั้นยังเป็นพระอยู่เนี่ย
เอาแมวเนี่ยนะฮะใส่ไปในผ้าเหลืองแล้วก็ฟาดกับพื้นฟาดกับพื้นแบบนี้
วันดีคืนดีแอบดูก็จะเห็นทางฝั่งของพระคิมเนี่ยเอาเข็มสักยันต์เนี่ย
จิ้มไปในเลือดแมวแล้วก็มาสักตัวเอง ใช่ อ๋อฉันว่า ไม่ปกติแล้วไหมอะ
ไม่ปกติแล้ว ลักษณะเหมือนที่ตัวเองเป็นแมวเก้าชีวิต เหรอเขาบอกอย่างนั้นเหรอเธอ
ไม่รู้คือเขา ว่าอย่างนั้นนะ ไม่ใช่มีคนบอก อ๋อเธอคิดเองเหรออ๋อแกแมวเก้าชีวิต
แต่นี่มันเจ็ดสิบแปดสิบชีวิตน่ะ ก็ไม่รู้ผมแมวเก้าชีวิตไงคือแมวล่ะ
ร่มใจร่มร่ม โอ้ โมโหพระคิมอยู่เนี่ย เชิญ นะแล้วก็มีพฤติกรรมเนี่ย
ชอบไปรับแมวจากชาวบ้านมาเลี้ยงนะตั้งแต่มาบวชเนี่ยแมวเหล่านั้นก็จะหายไปตลอดระยะหลังเนี่ย
ได้ยินเสียงแมวร้องจะมีเสียงดังในกุฏิอย่างที่คุณหนุ่มบอกนั่นแหละ
มาเห็นว่าพระคิมเนี่ยฆ่าแมวโดยวิธีต่างบางครั้งเนี่ยคุณหนุ่มเชื่อไหม

อ่าดี มากตอบรับเนาะอย่างที่คุณบอกเหมือนกับสักยันต์อย่างที่คุณบอกเชิญครับ
แล้วก็ไปเอาเลือดแมวอะ สักทั้งที่ตัวเองนะแล้วก็สักที่แบบแมวก็มีนะอืม
วันดีคืนดีเอาแมวมาสักก็มีฟาดแมวตายเนี่ยก็สิ่งที่เขาเห็น
แล้วก็นำซากมาดูแล้วก็จะไปเผาที่กองขยะหลังกุฏิจนสุดท้ายเนี่ยพระเองก็ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวจึงบอกโยมว่าโยมหยุดเอาแมวมาเลี้ยงได้แล้วหยุดเอาแมวมาให้เขาเลี้ยงได้แล้ว
คาดว่าทั้งหมดน่ะ ตอนนี้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบตัวแล้วสาเหตุที่อาจจะเป็นแบบนี้
คาดเกิดจากอาการหลอน หลอนเพราะตู้เย็นบนกุฏิเนี่ยมีน้ำกระท่อมเต็มตู้เลย หลอนอะไร
โอ้โหเห็นไหมล่ะ กินแต่น้ำกระท่อมอะ ทอมทอม where you go last night
แสดงว่าน้ำกระท่อมนี่ได้ยินข่าวหลายคนแล้วก็น้ำกระท่อมตอนนี้

มีเสียงพระลูกวัดไหมอะไป
แล้วก็ ผ้าจีวรทุบทุบเสร็จแล้วก็มาตัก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
ซึ่งนายคิมเนี่ยเขาเลี้ยงได้ไม่นานก็มีข้อตกลงกับนายคิมว่า
เนี่ยเอาไปเลี้ยงได้นะแต่ต้องถ่ายรูปเนี่ยมาให้ดูด้วยนะ
ว่าการเจริญเติบโตของน้องแมวเป็นยังไง ขอดูหน่อยติดตาม
ปรากฏว่านายคิมไม่ยอมทำตามสัญญาสุดท้ายมาทราบข่าวตกใจ
ตกใจไหม เออ ตกสิ ทำใจไม่ได้ไม่คิดว่าจะทำแบบเนี้ย
ส่งแมวไปตายเปล่าๆเขาว่าอย่างนั้นก็นั่นไงสงสารนะดูดิมันน่ารักนะแมวน่ะ
แล้วตามันแป๋วเลยเห็นไหมน่ะโถเอ้ยนี่ตัวนี้ยังอยู่ป่ะไม่รู้
เขาจะเลี้ยงเหรอ ไม่ใช่หมายความว่ายังอยู่หรือไปแล้วเนี่ย
ไปหมดแล้วเหรอเธอ นี่คือเจ้าของที่บอกว่าให้ถ่ายรูปส่งมาแล้วไม่ยอมถ่ายป่ะคะ
ก็คือเอามาห้าตัวบางทีแมวมันออก ไม่แต่ตัวข้างบนนั้นคือตัวเดียวกันคือรอดเปล่า
นั่นแหละเหมือนกับเขา รอดนะ ใช่ไหม ไม่มันตอนที่เอาไปให้หรือเปล่าคะ
มันตัวเดียวกันไหมเพราะมันสีเดียวกันไง ตัวใหญ่อยู่นะ แมว
โตแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้แมวมัน มันชอบออกลูกเนาะ ตัวตัวนี้น่าจะรอดนะ ตัวใหญ่อยู่แล้วแม่
คือยังไงพระอยากเลี้ยงแมวอย่างเงี้เหรอก็เลยขอมาเลี้ยงเหรอ ใช่คือเขาบอกว่า
เขาก็จะดูตามแบบหน้าประกาศว่ามีใครประกาศว่าแบบใครรับเลี้ยงแมวนะ
ใครอยากจะให้อยากจะให้แมวไปเลี้ยงใครรับเลี้ยงบ้าง
เขาก็จะบอกเออเขาอะรับเลี้ยงเอาไหมเขาเลี้ยงได้ พระรับเลี้ยงพระรับเลี้ยง
แล้วคนที่แบบเหมือนกับมีแมวอยู่แล้วไม่อยากเลี้ยงแล้วก็เอาไปให้พระอะไรอย่างเงี้ย
แมวมันออกลูกเยอะไงถ้าเราไม่ทำหมันน่ะ อืมใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้แมวเยอะ
ใช่แล้วก็ไปเจอแมวในกุฏิเป็นลูกแมวละสองตัว คือจริงจริงปกติพระเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
ได้สิเต็มวัดเลยเธอ ได้ได้
บางวัดฉันไปโอ้ฝูงโกเดนรีทีเวอร์กระโดดออกมาฉันวิ่งหนีขึ้นรถอยู่
เซาแล้วแม่บางประกง นี่ นี่นี่ ผมอยากรู้ถ้าเขาทำจริงส่งให้ผมด้วยตั้งแต่ นี่ฉะเชิงเทราที่บางปะกง
แรกใช่ใช่นี่นะเอาครับนี่เขาส่งมาเห็นไหม อ่า เมียไหนครับ
ขอบคุณครับผมชอบมาก ขอบคุณครับผมชอบ ชั่ววูบอะไรเนาะแปดสิบตัวเนาะ

วันนี้มันถูกกฎหมายแล้วแต่ถ้าสมมุติใช้ระยะยาวอะ

น้ำกระท่อมอะมันหลอน
พี่หนุ่ม เพลงนี้ไงเรา แล้วโดยเฉพาะน้ำท่อมที่แบบต้มกันเอง คาราบาวอะ

มาค่ะ จะเห็นว่าช่วงนี้คนรอบข้างบอกโอ้ย
ใช่คือตอนนี้คนกำลังนอยกันอยู่ว่าอุ๊ยเหมือนจะมีโควิดสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้ว
แพร่เร็วติดเร็วกว่าสายพันธุ์เดิมโอมิครอนว่าเร็วแล้ว
ไอ้สายพันธุ์ใหม่อันนี้เร็วกว่าเดิมห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเกือบเท่านึงอะค่ะ
ซึ่งหลายคนเขาก็เลยนอยกันว่ามันจะแบบกลับมาหนักกลับมาระบาดเหมือนคราวก่อนหน้านี้ไหม
ซึ่งเขาบอกว่ามันแพร่เร็วติดเร็วก็จริงแต่อาการมันไม่รุนแรงนะคะ
อันนี้ในแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาบอกเอาไว้ว่าตอนเนี้ย
หนึ่งหก ซึ่งเขาบอกว่าการกลายพันธุ์สายพันธุ์นี้เนี่ยมันเติบโตและแพร่ระบาดได้เร็วกว่าไอ้รุ่นก่อนเนี่ย
ที่เมืองไทยพบแล้วหนึ่งคน ซึ่งแพร่ระบาดเร็วแต่มันไม่รุนแรงค่ะ
ซึ่งปัจจัยการแพร่ระบาดเร็วเนี่ยก็อาจจะมาด้วย หนึ่ง ตัวเชื้อโรคตัวเชื้อไวรัสเองด้วย
คือตอนนี้ทั่วโลกเขาก็หย่อนแล้วก็ผ่อนมาตรการเรื่องของโควิดสิบเก้า
ไม่ใช่เป็นโรคร้ายแรงแล้ว ใช่เพราะมันเป็นเหมือนแบบโรคประจำถิ่นเป็นไข้หวัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็ไม่ค่อยได้ใส่หน้ากากมีการรวมกลุ่มกันจัดกิจกงกิจกรรมอยู่ในที่หนาแน่นอะไร
มันก็เลยเป็นปัจจัยทำให้คนติดง่ายขึ้นแล้วก็ติดเยอะขึ้นนะคะ
ไม่จำเป็นต้องกังวลเพราะว่าจริงธรรมชาติของไวรัสมันก็มีการกลายพันธุ์อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไวรัสอะไรอื่นมันจะกลายพันธุ์แบบนี้แหละ
เพียงแต่ว่าคนที่ต้องกังวลก็คือกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด
คนที่มีโรคประจำตัวคนตั้งท้องหรือว่าคนสูงวัยคนแก่อะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้ต้องระวัง
แล้วก็กลุ่มที่ต้องระมัดระวังอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ภูมิไม่เพียงพอ
คือบางคนที่อาจจะฉีดวัคซีนมานานแล้วแล้วก็ไม่ได้ฉีดต่อเนื่องอะไรแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่าให้เฝ้าระวังแล้วก็จับตาดูกลุ่มที่อาจจะเป็นคลัสเตอร์
คือที่มีการรวมตัวกันเยอะมีการทำกิจกรรมที่ดูแล้วสุ่มเสี่ยง
หรือว่ากลุ่มต่างชาติอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าไม่ต้องกังวลขนาดนั้น
ทุกวันนี้ถ้าสมมุติโดยสถิติ เมื่อก่อนเราจะต้องเป็นคือโอ้โหกว่ามันจะหายสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ใช่ไหมล่ะ
กว่ามันจะกลับมาปกติเขาบอกทุกวันนี้เนื่องจากเชื้อมันกลายพันธุ์จนอ่อน
แต่อันตรายไหมอันตรายกับคนที่หนึ่งผู้สูงอายุ

แล้วก็คนตั้งท้อง คนหนึ่งที่เป็นหลายรอบรอบสามรอบสี่แต่ก็อาการหนัก

เวลาเป็นโควิดต้องมาทำงานแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบหยุด นะ อืม ใช่
นอกจากหนักจริงจริงอะถึงจะหยุด นี่ไงครับ
อันนี้เคยได้ยินเคยได้ยินท่อนนี้แล้วตกลงท่อนฮุกมันร้องไง นี่แหละ ก็นี่แหละ
นี่ อันนี้ อันนี้หัวหัวเริ่มมาเลย นี่หลายมุกละ
เธอฉันก็เกิดไม่ต่างจากเธอเยอะหรอกแค่สิบกว่าปี
ตอนนั้นทุนยังมั่วสุมอยู่เลยช่วงนั้น
แต่เอาจริงคุณลองดูแต่มิ้นไม่เคยมีแฟนไงเธอตอนนี้

ไม่แต่ว่านี่มันก็เป็นจุดขายหรือเปล่ามันเป็นจุดขายหรือเปล่า ไม่ไม่เขาโดนจริงถาม
ดำ เมื่อก่อนใช่ สามีนางก็สามีนางก็หล่อ
ชื่อนี้แต่ตามทิศตั้งตามนี้เลย เออ ฟิน หรอจริงเหรอ หลัง
ถ้าผัวเบื่อกินอีกเมื่อไหร่ก็ไปใหม่มา เอาจริงๆมันก็เลยคิดมาค้นใหม่ๆกิน ใหม่ ๆเออ ถ้าผัว เบื่อกินก็ไปแล้ว เออ มาดามฟินถึงได้มีกลิ่นเยอะขนาดนี้ใช่ไหม เยอะ อืม คือคือผู้ชายต้องมีผิดกลิ่นบ้างอะไรเงี้ย
อืม สู้หนุ่มไม่ได้นะเดี๋ยวฉันชื่นชมเธอตรงนี้ไงเธอ อะไร
ว่าเธอเป็นพ่อที่ดี อุ้ยมันเขาขายไปแค่เบรกเดียวนะ
นี่มาต่อสองเบรกนะมาดามฟิน อ๋อเหรอ อ๋อหมาที่ไหนต่อคะ
อ่านข่าวนู่นค่ะ ไปดูเรื่องราวของการลุยค้นบ้านลูกนักการเมืองดังที่เชียงใหม่
มองไม่ค่อยเห็นด้วยตา แว่นก็ไม่ใส่เอ้ามันมีกรณีของเอ่อ
ชายคนหนึ่งใช่ไหมที่ว่าถูกบีบแตรใส่นะครับแล้วก็ไม่พอใจนะฮะ
จอดรถเปิดประตูลงมาแล้วชักอาวุธปืนออกมาข่มขู่ อืม
ผู้เสียหายเขากลัวนะครับก็รีบขับรถออกไปที่เกิดเหตุ

ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรว่าทำอะไรไม่เคยผิดหรอก ไม่ เป็นไรหรอก ไม่ เป็นไร ผมเข้าใจ บ้านคุณก็ยกฉะเชิงเทรา ตามสบายเลย เนี่ย มันไม่หยุดกรีดอีก อ้า โอเคจบแล้ว

อีเลวอีบัตรซบอ่านข่าวไป
ญไม่ ไม่ผิดเปิดเลย นะเปิดไม่เป็นไรผมเข้าใจเข้าใจ อีบ้า อ่านข่าวให้จบ
โอเคนะครับก็เมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะประเด็นของรถคันหนึ่งเนี่ยนะครับที่ถูกบีบแตรใส่
แล้วหลังจากนั้นนะครับคือจอดรถเปิดประตูชักอาวุธปืนออกมา
ผู้เสียหายเขาเห็นเขามีกล้องหน้ารถบันทึกเอาไว้ไงฮะเนี่ยอ่าลองดูนี่นะ
ครับคุณผู้ชมครับ นี่นะรถเบนซ์นะอ่าแล้วปาดแบบนี้ ปาดแบบนี้นี่นะ
ฮะ อ่า เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็ เนี่ยฮะ นั่นคือรถผู้ก่อเหตุนะครับ
เป็นเบนซ์สีดำๆนะ อืม เฮ้ย ใจเย็นๆหน่อยนะ ขับรถเร็วๆอะ เปิดไฟเลี้ยว แม่งเป็น ขับรถ ขับรถเร็วๆอะ ด่า เอาไหมเออเอาไหม
ว่ะ ไป
นี่จอดปาดแบบนี้นะจอดปาดแบบนี้นะฮะมอไซค์ก็ขับมาจอด เนี่ยฮะ อุ้ย

คือปาดแบบนี้แล้วมอไซค์เขาโดนเอาหลังจากนั้น ปืนเห็นไหมคุณผู้ชมปืน

คือหลังจากนั้นนะฮะผู้เสียหายเนี่ยเขาไปตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น
แล้วทราบว่าผู้ก่อเหตุครับเป็นลูกหลานนักการเมืองชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับที่รับผิดชอบคดีนี้นะฮะ
ได้แจ้งกับผู้เสียหายว่าสืบสวนทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
แล้วก็ส่งรูปใบหน้ามาให้ดูด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยนะฮะซึ่งผู้เสียหายดูแล้วก็ปฏิเสธและยืนยันว่าเป็นคนละคนกับคนที่ก่อเหตุนะ
ทางตำรวจเนี่ยเขายังคงยืนยันว่าไม่เป็นคนคนเดียวกัน
ทำให้ทางฝ่ายผู้เสียหายรู้สึกไม่สบายใจเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากหลังเกิดเหตุนะฮะ ก็ได้มีการไปแจ้งความปรากฏว่าทางผู้ก่อเหตุยังคงมีการโทรข่มขู่นะมีการ
ไม่ใช่โทรนะฮะมีการโพสต์ภาพอาวุธปืนในโซเชียลมีเดียข่มขู่นะครับ
พร้อมกับข้อความในนองที่ว่าสามารถเคลียร์ตำรวจได้แล้วก็เอาปืนมายิงผู้เสียหายได้นะ
เนี่ยนะฮะหากยังไม่ยอมยุติเรื่องนะครับจึงทำให้ผู้เสียหายเองหวาดกลัวหวั่นเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
เนี่ยครับโหดกว่านี้ก็จอห์นวิกแล้วครับ นี่นะ เห็นไหมฮะ อืม ตกลงคนเดียวกัน
หรือคนละคนคะ ก็นี่ไงคือจากการ
หน้าตาคล้ายกันไหมถ้าถ้าเทียบอะ จากการ
ทั้งการพกพาไปตามสถานที่ต่างๆการนำอาวุธปืนเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงนะฮะ
แล้วก็พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยนะถือว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นภัยสังคม
แล้วอาจจะก่อเหตุสลดที่สร้างความเดือดร้อนเสียหายกับผู้อื่นได้ทุกเมื่อ

ดำเนินคดีตามกฎหมายให้โดยเร็วนะครับ
เรื่องนี้ครับพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัย
ท่านก็เป็นพบการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า
ทางตำรวจเองเนี่ยทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
และให้เป็นความและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอนนะครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุตามข้อมูลพยานหลักฐานที่ผู้เสียหายมอบให้
ตอนนี้เนี่ยทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ

ไปทำการตรวจค้นอาวุธปืนที่บ้านพักของผู้ต้องสงสัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อย
คนเดียวกันนะ รอยสักเพราะรอยสักที่แขน นี่ผมว่าคนเดียวกันนะ ใช่คนเดียวกันแหละ
อีกรูปหนึ่งที่เป็นเขายกที่ยืนหน้ารถแล้วยกมือขึ้นมาเห็นรอยสักชัดเลยอะ
ทางด้านคนใกล้ชิดนักการเมืองชื่อดังคนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ที่ตำรวจได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบบ้านพักของผู้ก่อเหตุแล้ว

เป็นการกระทำและพฤติกรรมส่วนตัวของผู้ก่อเหตุ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเลย
แล้วก็จะไม่ให้มีการช่วยเหลือใดทั้งสิ้นด้วย

ขณะที่หุ้นส่วนใหญ่ของสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า

นำภาพพกปืนเข้าไปในสถานบันเทิง

เบื้องต้นทราบว่าภาพที่ปรากฏตอนโชว์ปืน

โดยทางกาดเองก็ยอมรับว่าเห็นเป็นลูกค้าประจำ

โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะได้เหรอได้เหรอ
ไอ้นี่ปืนอะไรวะปืนหลุยวิตองเหรอ

ไม่แต่ว่าคือยังไงอะก็เป็นลูกค้าประจำเลยได้สิทธิ์

เออก็เนี่ย แล้วคนด่ากันทั้งประเทศอะตอนเนี้ย ไม่ได้เปล่า เออ
เนี่ยคนดูเรื่องนี้คนด่าทั้งประเทศเลยนะ

เท่ทำเท่ไง เหมือนเอามาเนี่ยเห็นไหม จะจะจะยิงเขาอะดูดิโอ้โห
นี่ผิดกฎหมายแบบกฎหมายหนักนะเรื่องพรบออาวุธปืนด้วย
เรื่องของการข่มขู่ด้วย วันนี้ป่าเสรีมาป่าเสรีพิสุทธิ์บอกเลย
บอกว่าเดี๋ยวค่อยดูเถอะเขามาเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่นะไอ้พวกที่พกปืนแบบนี้เจอเขาแน่
อยากเห็นมาตรการ เขาบอกเขาเอาหนักเลย เขาเอาหนักเสรีมีไว้ลุยเลยเขาบอกเลยเขาเอาหนัก
ทุกวันนี้อ่านข่าวก็คือ เขาบอกขอให้นายกคนใหม่มอบมอบหน้าที่เขาเขาบอกมาอย่างนี้
แล้วสมมุติคนที่สามารถดูแลกฎหมายสมมุติต้องกระทรวงไหนคะที่สามารถดูแลเรื่องปืนเรื่องอะไรพวกนี้ได้
ก็ต้องมหาดไทย มหาดไทยดูดูความเรียบร้อยภายในทั้งหมด
เขาก็จะบอกว่าป่าเสรีเนี่ยอาจจะเป็นม้ามืดในมหาดไทยก็ได้อืม
คือถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องปืนตำรวจแล้วถ้าเกี่ยวกับเรื่องตำรวจแล้วไหม
วันนี้ลองถาม วัน วันนี้ลองถามเขาทางทางทางทางทางท่านเสรีพิสุทธิ์ มหาไทยมหา ไทย
ท่านก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการมอบหมายอะไรหรอก
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้มอบหมายมาให้ทำอะไรก็ทำได้หมดนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าตัวท่านเองเนี่ยถามว่าสะดวกตรงไหน
เอ่อท่านก็บอกว่าท่านเองจับปืนมันจับปืนมาทั้งชีวิตก็คือไล่จับคนร้าย
เพราะฉะนั้นเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเหมาะกับท่านอืม
เพราะเขาก็ยืนยันชัดเจนตั้งแต่ตอนหาเสียงแหละว่าเขาจะเข้ามาปฏิรูป
ตำรวจกองทัพอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละคือความตั้งใจของป๋าเสรีแล้วคนก็เชียร์กันด้วยนะ
จริงเราไปก่อนพักโฆษณาคุณผู้ชมฮะสำหรับแคมเปญคาราบาลแดงช่วยคนไทย
สร้างอาชีพปีที่สองเนี่ยเขาแจกมอเตอร์ไซค์กันมาจนถึงคันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้โชคดีบางส่วนเดี๋ยวมาให้ดูหน่อยขอดูหน้าหน่อย
ชมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะคะหลายจังหวัดเลย
ฉะเชิงเทรากรุงเทพขอนแก่นระยองสระบุรีซึ่งเราก็จะยังคงลุ้นผู้โชคดีทั่วประเทศกันต่อไปนะคะ
แล้วเขาไม่ได้แจกแค่มอเตอร์ไซค์ด้วยเขาแจกเงินล้านทุกเดือนนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรวยเร็วรวยเป็นล้านเนี่ยเคล็ดลับง่ายเลย
แค่มีฝาคาราบาลหรือว่าฝาคันโซคูณสองลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านหน้าใหม่ได้เลยค่ะ
กติกาง่ายครับแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่า
วิตามินบีสิบสองพร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะ
ส่วนฝาคันโซคูณสองนะคะให้เขียนคำว่าตับ
แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรบนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกัน
ไปส่งได้ที่กล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอร์ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ หรือว่าจะส่งมาที่ตู้ปนส.
บางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้ค่ะ
จริงแคมเปญนี้เราเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเขามามาเริ่มที่รายการนี้แหละ
จะไปสิ้นสุดเอานะฮะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ย้ำนะไม่ใช่มีแค่มอเตอร์ไซค์นะ เขามีแจกล้านทุกเดือนนะฮะ ค่ะ
เขาแจกร้านทุกเดือนแจกร้านแรกยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้แล้ว
คาราบาลแดงแจกจริงยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
ประกาศผู้โชคดีทุกวันในรายการตลอดข่าว อืม เนาะ ใช่แล้วค่ะ อืม
แล้วก็ร้านแรกร้านแรกที่เขาจะแจกเงินหนึ่งล้านเนี่ยร้านแรกเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้แล้วนะฮะอีกครั้งหนึ่งคาราบาลแดง
แจกจริงยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากฮะ เบรกเนาะอืม พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เพจคนลุกทุ่งเขาได้เปิดประเด็นร้อนแรงของลูกทุ่งสาว
สวยเสียงดี ถังแตก นักร้องลูกทุ่งคนสวยถังแตก
ไถขอแฟนคลับอ้างที่บ้านไม่มีของใช้
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังด้วยนะฮะถังแตกถึงขนาดบอกแฟนคลับที่บ้าน
ขาดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่าง ช่วยหน่อยสิช่วยโอนเงินค่านู่นค่านี้ให้หน่อย
แรกแรกแฟนคลับก็หลงเชื่อเพราะรักจึงโอนเงินให้นะฮะหลัง
หลังเอ๊ะแปลกชักถี่ ขอหน่นขอนี่ตลอดเวลา
โดยให้โอนเงินสด ค่าของหนุนขอมาตลอดแฟนคลับก็เริ่มแบบเฮ้ยมันเริ่มเยอะเกินแล้ว
ก็เริ่มถอยห่างออกมา จากที่เคยมีแฟนคลับชมไลฟ์สด
เขาบอกไลฟ์สดทีมีคนดูเป็นพันนะตอนนี้เหลือหลักสิบแล้วนะ
เขาเรียกว่าชื่อเสียงไม่คงที่แต่ทำตัวเองแท้งานนี้ก็มีชาวเน็ต
เข้ามาถามกันรัวว่าใครอะ ใครอะ อย่างแรกเขาบอกว่าใครคุณยุ้ยญาติเยอะ
โอ๊ยโล่งใจเพราะไลฟ์สดทีไรยุ้ยไม่เคยเกินสามร้อยคนดูจ้าพี่ท็อป

นางแบบดังที่ไปโกงเงินเขาอะไรแบบเนี้ย เออ เหรอ

ใครอะ นะ ว่ากันไป
แต่อันนี้เห็นทุกคนบอกว่าคงไม่ต้องถามแล้วมั้งว่าใคร
เชื่อว่าทวิตนี่น่าจะเดือดกันอยู่นะคะ
เพราะว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิป
ผู้ชายกับผู้หญิงเดินจับมือกัน
กระหนุงกระหนิงอยู่ที่แบบแม่น้ำแซนที่ปารี

เขาบอกว่าพอแล้วนะไม่ต้องไปเดากันให้วุ่นวาย

ซึ่งตอนนี้หลายคนก็คือความความเห็นแตกออกเป็นสองฝั่งว่าใช่เหรอจริงเหรอ
อีกฝั่งนึงก็บอกว่าใช่สิแกเห็นผู้จัดการวีอยู่

แต่บางคนก็บอกว่าคนหน้าเหมือนหรือเปล่า

ต้นสังกัดของทั้งสองฝั่งเขาจะออกมาพูด

เราไม่ทราบเพราะมันเป็นชีวิตส่วนตัวของศิลปิน

เราก็เลยไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไง

แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแบบชัดเจนอะ
แค่บอกว่าไม่รู้เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปิน

ซึ่งหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีนะคะ
เพราะว่าทั้งคู่ก็อายุยี่สิบเจ็ดแล้วก็ถือว่าโตแล้วอะ
ก็เป็นอย่างที่บอกอย่างที่ต้นสังกัดพูดว่ามันก็เป็นชีวิตส่วนตัวของเขา

เขาจะเดทกันคบกันหรืออะไรกันก็อาจจะเป็นสิทธิ์ของเขา
แฟนคลับก็แสดงความยินดีกับเขา
ถ้าเขาจะมีแบบชีวิตความรักที่ดีหรืออะไรใดเนาะเอออะ

ไม่ว่าถ้าเขามีความสุขแฟนคลับก็ยินดี

ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจกับทางคุณเอสนะฮะ

แต่ว่าก็ยังต้องการกำลังใจอยู่นะก็คือก็คือไม่ได้ไม่ได้ร้อยอะก็คือแบบเอ่อแต่ได้ยิน
ใช่ค่ะคือล่าสุดคุณคิตตี้ครับภรรยาของคุณเอส
อยู่เคียงข้างเธอทุกวันให้เธอดีขึ้น ไม่ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า
แล้วก็เข้มแข็งที่จะอดทน เรารักคุณมาก
ส่งกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลยเนาะ เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับ
โอ้โหแบบ ขอให้หายเร็วขอให้หายเร็วเลยนะขอให้ดีวันดีคืนไว
ขอให้กลับมาอยู่กับลูกนะกับภรรยานะครับ
สู้ ใช่แต่เขาบอกดีขึ้น แฟนคลับทุกคนก็รอคุณเอสอยู่เหมือนกัน
ตอบสนองการรักษาดี อืม นะ ก็ตอบสนองการรักษานะครับอะ
เคนะครับ พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา